คะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยที่จังหวัดพัทลุงค่ะเรื่องนี้ต้องฟังข้อมูลจากทุกคนจริง
ครับมันเริ่มต้นเรื่องแบบนี้นะคะคือมีน้องสาวมาร้องขอความช่วยเหลือ
บอกพี่ชายถูกชายชะกันลากคอขึ้นรถแล้วขับรถออกไปพี่สาวอีกคนวิ่งตามรถถอยมาเกือบทับแน่
แล้วหนีหายไป พ่อบอกว่าสงสัยผู้หญิงคนนี้เป็นม่ายสาวลูกชายไปติดพันกำลังจะแต่งงานกัน
แล้วผู้หญิงคนนี้เรียกสินสอดทองมั่นแล้วพ่อไปต่อ ครับ
นี่คือคนที่ถูกอุ้มขึ้นรถไปค่ะพ่อบอกว่าพ่อไปต่อสินสอดทองมั่นว่าลดหน่อยได้ไหม
แม่ม่ายคนนี้บอกว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแต่งหลังจากม่ายสาวคนนี้พูดไปแบบสักห้าวันมันเกิดเรื่องเลยไง
พ่อเลยสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่ลูกพ่อไปติดพันแล้วจะแต่งงานด้วย
แต่สุดท้ายเรื่องมันเฉลยเรื่องมันเฉลยยังไงรอฟังนะคะผู้ชายคนนี้ก็คือนายปัญญาวุฒิศรีมณีอายุสามสิบเจ็ดนะคะ
น้องสาวคือนางสาวธาราวดีอายุสามสิบเข้ามาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับนักข่าว
เขาบอกเนี่ยพี่เนี่ยนะถูกชายชะกันสี่คนแน่เอาปืนจี้ด้วยนะลากคออุ้มขึ้นกระบะไปเลย
พี่ชายกำลังเดินถ่ายรูปเล่นอยู่หน้าบ้าน มีรถกระบะของคนร้ายมาจอดมีผู้ชายอยู่ในรถสี่คน
หนึ่งในสี่ลงมาพร้อมปืนเอาปืนจี้หัว ล็อกคอลากขึ้นรถกระบะ พี่ชายตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ครับ
คนร้ายเอามือปิดปากด้วย พี่สาวอีกคนนึงคือนางสาวนัทยาวิ่งตามรถคนร้ายเลยนะคะ
แต่สุดท้ายคนร้ายถอยรถเหมือนจะชนเกือบทับอะพี่สาวคนนี้หนีได้ทันแต่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วคนร้ายก็ขับรถไปเลยหนีไปเลยตามถนนลำสินต้นทราย
อะค่ะ พี่ชายยืนหันหลังให้อยู่กับมันก็ล็อกคอปลาขึ้นเลยตอนนั้นพี่
พี่สาวกับหนูวิ่งไปช่วยพี่สาวโดนมันถอยหลังรถมาค่ะ
นี่น้องสาวให้ข้อมูลแบบนี้แล้วบอกให้นักข่าวช่วยหน่อยเพราะว่ายัง
เจอพี่ชายเลยนี่คือแผลของพี่สาวอีกคนที่วิ่งตามรถนะคะเนี่ยเป็นแผลแบบนี้
พ่อของนายปัญญาวุฒิในเปลื้องศรีมณีอายุห้าสิบเจ็ดพ่อสงสัยผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เป็นแม่ม่ายที่ลูกชายไปคบหาด้วยที่กำลังจะแต่งงานกัน
พ่อบอกว่าลูกชายไปติดพันไม้สาวคนนึงที่อำเภอควนขนุนอยู่กินกันมาห้าปีกว่านะ
แต่โอ้โหไม่ค่อยกลับบ้านเลยปีปีนึงเนี่ยกลับมาหาพ่อแม่ปีละครั้ง
เหมือนกับถูกฝ่ายหญิงบังคับไม่ให้กลับบ้าน
ฝ่ายหญิงบอกว่าเนี่ยจะแต่งงานนะแต่ลูกชายต้องหาสินสอดมาเป็นเงินเนี่ยสามหมื่นบาท
สร้อยคอทองคำอีกน้ำหนักสองบาทครับตกลงนัดสู่ขอกันสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่พ่อบอกว่าพ่อก็บอกทางฝ่ายหญิงไปว่าลดหน่อยได้ไหมสินสอดเหลือสักสองหมื่นได้ไหม
บอกฝ่ายหญิงโมโหมากค่ะฝ่ายหญิงตอบมาว่างั้นไม่ต้องมาแต่ง
คือพอฝ่ายหญิงพูดแบบนี้ปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่ามันเกิดเหตุมีชายชะกันมาอุ้มลูกพ่อขึ้นกระบะแล้วก็ขับไปเลยอะ
พ่อก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวกันไหมเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมเนี่ย
แล้วลูกพ่อเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ชะตากรรมเลย
ไปแจ้งความแล้วนะคะสภศรีนครินทร์ที่จังหวัดพัทลุงอะค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าก็เลยอยากจะให้นักข่าวตามเรื่องให้หน่อย
บ้านไม่ถึงห้าครั้งที่นี่ประมาณห้าปี ภายในห้าปีไม่ถึงห้าครั้ง ภายในห้าปีนะ ไม่ถึงห้าครั้งมันลบมา เขาเคยเหลาเคยเรียก
ไม่เคยแล้วได้เลยแต่ว่าตอนเดี๋ยวว่าลบมาใช้บัตรโรโวกันเหมือนกัน ตามแล้วบอกว่าลบบัตรได้ไหมมันก็บอกลบไม่ได้
สุดท้ายเรื่องมันเฉลยแบบนี้ค่ะ
ลูกชายพ่อกับม่ายสาวเขาจูงมือกันเลย
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
มันคือเป็นพื้นที่ของฝ่ายบ้านผู้หญิงอะค่ะอืม
เขาบอกว่าไม่มีไอ้เรื่องลักพาตัวทำร้ายร่างกายอะไรเนี่ย
ไม่มีเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
ตำรวจสพควนขนุนก็เลยส่งตัวของทั้งคู่ไปสพศรีนครินเป็นท้องที่ที่ทางครอบครัวไปแจ้งความนะคะ
ไปให้ข้อมูลกับตำรวจค่ะว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไม่มีทำร้ายเลยเหรอไม่มีเอาปืนไปจี้หัวเหรอ
ว่าที่บ้านบาดจกบาดเจ็บอะไรใช่ไหม เออแล้วมันอะไร
นี่ค่ะก็เลยไปเจอตำรวจสพศรีนครินทร์นะคะ

บอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะพี่อุ๋ย
ไม่ได้มีการอุ่มลักพาตัวทำร้ายร่างกายอะไรเลย

นั่นน่ะสิผู้อำกับสภศรีนครินก็เลยก็เลยคุยแบบนี้

เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่ได้มีการอุ้มอะไรเลย
ฝ่ายชายเปิดประตูขึ้นรถกระบะไปเองค่ะ
ส่วนชายชะกันที่อยู่ในรถกระบะ

ที่อาสาขับรถไปให้เพราะฝ่ายหญิงขับรถไม่เป็น

ทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้มีการบังคับขืนใจอะไรเลยค่ะ
อืม อ้าวยังไงล่ะทีนี้
คุณพ่อ คุณพ่อของฝ่ายชายอะในเปลื้องอะมานะคะ เออ ครับ
มาเจอลูกชายมาคุยกับลูกชายมาคุยกับตำรวจ
พ่อก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเบื้องต้นมันก็โล่งอกแหละ

ลูกชายพ่อปลอดภัยพ่อก็ดีใจ

พ่อบอกว่าคือตอนเกิดเรื่องพ่อไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ลูกสาวพ่อสองคนเห็นเหตุการณ์ครับ
ลูกสาวบอกว่ามันมีการฉุดกระชากตัวลูกชายพ่อขึ้นรถไปจริง

พ่อบอกว่าพ่อกังวลมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกชายไปทำงานที่อื่น
คบกับผู้หญิงคนนี้อยู่กันห้าปีกว่าแล้วพ่อแบบไม่ค่อยได้เจอลูกไง
ปีนึงกลับมาหนเดียวอะไรแบบนี้
พ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอพ่อคุยกับลูกชายพ่อก่อน
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ เราจะมีการ ว่ากล่าวตักเตือนไหมที่ว่า ลูกชายไปอย่างเนี้ยแล้วทำให้ตัวเรากังวล ก็ตรงนี้ต้องว่ากล่าวตักเตือนกันที่ปล่อยไม่ปล่อยทำให้เรากังวลแล้วทำให้เราข้องใจมาเพราะว่าปล่อยในเหตุการณ์ที่ว่า เพราะมันไม่ไม่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องจบแค่นี้ก่อนค่ะเบื้อง
ต้นค่ะ ครับ เคลียร์แล้วนะบ้านนี้ ใช่ค่ะเขาก็จูงมือจับมือกันไปหาตำรวจเลยบอกไม่ได้บังคับขู่เข็นอะไร อ้าวเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ให้ต่อ